เคลื่อนที่ของพายุลูกนี้ก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในเมืองไทยของเราเช่นเดียวกันนะครับ
สังเกตว่ามีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับมีทิศทางตอนนี้กลุ่มเมฆเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศญี่ปุ่นทางตอนล่าง
ดังนั้นใครจะเดินทางไปญี่ปุ่นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่อง
อีกสองสามวันนี้คงจะต้องติดตามสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติในพื้นที่ด้วยนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นก็เจอพายุอยู่หลายลูกเลยทีเดียว
นี่คือเส้นทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
มีการเคลื่อนที่ก่อนหน้านี้ไต่ระดับไปถึงซุปเปอร์ไต้ฝุ่นก็คือไต้ฝุ่นระดับที่ห้านะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้แผลวลงไปเป็นระดับที่สี่แล้วก็จะค่อยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง
แน่นอนครับการที่พายุลูกนี้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งก็จะมีกำลังอ่อนลงอย่างต่อเนื่อง
การที่มีกำลังอ่อนนั้นก็เท่ากับว่าพายุเคลื่อนที่ได้ช้ากลุ่มฝนที่หอบมาก็จะตกจุดเดิมหนักแล้วก็ตกนานติดต่อกันด้วยนะครับ
ทีนี้เมื่อกำลังของพายุอ่อนลงก็ส่งผลต่อเมืองไทยของเราเช่นเดียวกันนะครับ
จากก่อนหน้านี้กลุ่มความชื้นหลักถูกดูดขึ้นไปเข้าสู่พายุนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับก็มีหลายจังหวัดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง
ส่วนภาคอีสานเนี่ยนะครับก็เป็นชัยภูมินครราชศรีมาบุรีลำสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีครับ

ปราจีนบุรีสะแก้วระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทธลุง
ส่วนบริเวณฝั่งอันดามันก็มีระนองพังงาภูเก็ตกระบีตรังแล้วก็สตูนนะครับ
กรุงเทพแน่นอนนะครับเป็นจุดที่กระแสลมมาปะทะ
โอกาสการเกิดฝนก็มีโอกาสเกิดขึ้นกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอน
ยังไงก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับโอกาสมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยทีเดียว
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ